ทราบว่ามีท่านที่เคยไปเที่ยวที่ยอดภูบักใดนะฮะที่จังหวัดเลยหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ว่าวันนี้มันมีเรื่องสลดเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีนักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งขึ้นไปบนหน้าผาภูบักใดนะฮะ
ไปยืนถ่ายรูปอยู่นะครับ แล้วก็พลัดตกลงไปข้างล่างนะฮะคือความสูงเนี่ยลึกลงไปข้างล่างเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สูงมาก สูงมากฮะ ทีแรกก็บาดเจ็บสาหัสนะครับแล้ว ก็เสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล ค่ะ
ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ที่ตำบลปลาบ่าอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับก็ประสานแพทย์แล้วก็กู้ภัย ให้ไปช่วยเหลือกันนะครับ
นำผู้ประสบเหตุไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันนะฮะเธอเสียชีวิต
จุดที่เกิดเหตุที่ลงไปแล้วก็ไปพบร่างของเธอเนี่ยที่ด้านล่างหน้าผานะครับ
พบว่านางสาวชุติมารักษาพักดีอายุสามสิบสามปีเป็นชาวอำนาจเจริญนะครับ
ที่ประสบเหตุเนี่ยที่ตกอยู่เนี่ยเป็นทางลาดชันนะฮะ
ลำเลียงขึ้นไปก็ทำอย่างยากลำบากนะครับ
นายไพรินแสนสุกอายุสี่สิบสองปีเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
บอกว่าก็มากันเป็นกลุ่มนะครับเพื่อนมาเที่ยวภูบักใจกันมากันสิบสองคน
มาตั้งแต่เจ็ดมีนาคมนะครับ จนมาถึงวันนี้ก็คือแปดมีนาคม
ตอนเช้าได้เก็บสัมภาระกันแล้วเพื่อเตรียมเดินทางกลับ
ก็มีกลุ่มเพื่อนที่ไปกันล่วงหน้าก่อนนะฮะเหลือ
นายไพรินกับ เพื่อนอีกสามสี่คนรวมทั้งผู้ตายด้วยคือนางสาวชุติมา
ก็ยังถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกในพื้นที่กันอยู่นะครับ
ตอนที่เพื่อนกำลังถ่ายรูปผู้ตายยืนอยู่ที่โขดหินที่หน้าผาเลย
ตรงจุดหน้าผาเลยนี่นะฮะลักษณะแบบนี้ครับนะยืนอยู่ตรงนี้ นะครับ คือ
ภาพมันจะออกมาสวยแต่ว่าอันตรายค่ะ
ระหว่างนี้คือยืนอยู่กำลังถ่ายรูปกันอยู่
แล้วก็เห็นนางสาวชุติมาเนี่ยไปยืนอยู่ตรงจุดโขดหินที่หน้าผานะฮะ
นายไพรินที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาอยู่อีกจุดหนึ่ง
แล้วอยู่อยู่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ก็หันไปดูหันไปดู
ก็พบว่าผู้ตายเนี่ยกำลัง
กลิ้งตกหน้าผาไปแล้ว นะฮะซึ่งมันมีความลาดชันมากนะครับ ค่ะ
ลงไปข้างล่างเนี่ยร้อยเมตรนะครับอ่าแล้วก็ไปนอนคว่ำหน้า
มีกระเป๋าสะพายอยู่ด้านหลังอยู่ข้างล่างเพื่อนก็รีบปีนลงไปช่วยกัน
ตอนแรกตอนที่ไปถึงตัวเนี่ยก็เห็นว่านางสาวชุติมา
ยังพอขยับตัวแล้วก็ หายใจได้แต่แบบหายใจแรง
อ่าก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับเจ้าหน้าที่มาถึงก็ใช้เปรยวน
อ่าหามกันไปนะครับจากจุดเกิดเหตุแต่เส้นทางมันก็ยากลำบากอะ
อืมเพื่อจะพาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายแล้วก็ไปเสียชีวิต

เก็บของเก็บสัมภาระจะลงกันแล้ว ก็คือเพื่อนๆบางคนก็เดินล่วงหน้ามาก่อน
ก็มีผมกับผู้ตายสามสี่คนที่ยังยังถ่ายรูปต่อต่ออยู่ ถ่ายรูปต่อเนื่องอยู่
ก็แต่ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายให้ผู้ตายผมอยู่อีกจุดหนึ่ง
แต่ว่าได้ยินเสียงได้ยินเสียงผู้หญิงร้องก็เลยหันมามอง
ก็เห็นผู้ตายกำลังกิ้งตก ครับ
ความสูงจากหน้าผาบนยอดภูบักใดนะครับถ้าจะนับจากจุดที่ผู้ตายยืนถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ
วัดระยะลงไปไปถึงจุดเกิดเหตุที่ตกลงไปมีความลึกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้น ทราบว่าผู้ตายตอนนั้นที่ไปยืนอยู่ท่านผู้ชมครับ
น่าจะสะพายเป้ที่มีน้ำหนักมากด้วย
เพราะว่าเพื่อนก็บอกว่าเก็บข้าวของสัมภาระกันแล้วกำลังจะเดินทางกลับ
แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันหน่อยจังหวะที่ไปยืนอยู่ตรงหน้าผานะฮะ
แล้วสะพายเป้ที่มีน้ำหนักมากเนี่ย แล้วก็มีขวดน้ำด้วยนะครับ
ก็คงจะจังหวะถูกถ่วงน้ำหนัก
คืออาจจะเสียเสียการทรงตัวเพราะว่าถ้าดูจากภาพจุดที่เขายืนแล้วเนี่ยมันมันปริ่มมาก
แล้วหน้าผาตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ลมแรงลมหรือว่าพื้นขลุขระอะไรยังไงพื้นมันขลุขระ
จังหวะนั้นก็ร่วงตกลงไปเลยนะครับ
ก็ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนที่ยืนถ่ายรูปอยู่ใกล้หน้าผาเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าขวดน้ำได้ตกไปที่พื้นหรือซอกหิน นะฮะ
แล้วนางสาวชุติมาอาจจะพยายาม ก้มเก็บขวดน้ำ นะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยน้ำหนักจากเป้เนี่ยถ้าจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
พบว่าเป้ที่สะพายอยู่ก็น้ำหนักสิบกว่ากิโลกรัม

ก็เสียหลัก เสียหลักตกหน้าผา ร่วงลงไปเนี่ยสภาพคว่ำหน้ากระแทกพื้นนะครับ
จากนั้นนะฮะคือจุดที่ตกจริงเนี่ยนะตกลงไปกระแทกพื้นเนี่ย
ตรงจุดจากหน้าผาเนี่ยไปสิบเมตรแต่สิบเมตรก็ถือว่าเยอะแล้ว
แล้วก็กลิ้งต่อลงไปอีกกลิ้งต่อลงไปข้างล่างอีกรวมแล้วก็เกือบร้อยเมตรนะครับ
แพทย์โรงพยาบาลภูเรือชนะสูตรเบื้องต้นพบว่าปอดได้รับการกระแทกอย่างแรงจนฉีกขาดนะฮะ
ตอนนี้ก็ส่งศพไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลย
เพื่อจะชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วก็รอให้ญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีกันต่อนะครับ
นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคร้ายนะครับ
เป็นคนแรกที่ประสบอุบัติเหตุตกหน้าผาแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนนักท่องเที่ยวไว้ด้วยนะครับ
ว่าขอให้ระมัดระวังหน่อยนะฮะอ่า
เพราะว่าจะที่นี่หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ตรงจุดหน้าผาแบบนี้เราก็จะเคยได้ยินข่าวกันอยู่เป็นระยะ
ใช่จริงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุคนตกหน้าผาตกเขาเยอะเหมือนกันนะคะ